คือให้ให้ให้ประชาชนออกมา

อันนี้ยืนยันเลยว่าว่า

เราจะต้องมีสติ

อันที่หนึ่งก็คือดูว่าผมยัง
สถิติดีกำลังใจมีนะครับ
ถ้าเราเสียขวัญเมื่อไหร่เขาชนะทันที
ถ้าเรามุทะลุเมื่อไหร่เขาก็ชนะทันทีเช่นเดียวกัน

การแก้ปัญหานะครับแล้วก็เราก็เข้าใจว่าแบบ

ทีละเรื่องแต่ในขณะเดียวกันถ้าม วลชน

อย่างที่บอกว่าต้องไปคุยกับเพื่อไทยคุยกับ

คิดว่าอย่างนั้นแต่ว่าอย่างที่เลขาประเสริฐก็ดีหรือว่าหัวหน้าชลนั่น
หรือว่ามติที่ออกมาของของพรรคเพื่อไทย

เรายังพยายามใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เหลือ
ในการที่จะโหวตนายกรัฐมนตรีให้ผ่านในรอบแรกให้ได้
สามารถที่จะสนับสนุนเพื่อไทยให้เขาขึ้นมา

ไปสิบห้าครั้งก็แล้วยี่สิบครั้งก็แล้วยังไงก็โหวต
ก็แก่นำพรรคก้าวไกลกับแก่นำพรรคเพื่อไทย

ไปอย่างที่พยายามที่จะให้เป็นให้ได้

ไม่มีการพูดถึงเรื่องที่ว่าจะสลับให้เพื่อไทยอะไรขึ้นมาบ้าง

ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันอย่างนี้ทุกที่

พี่นัทธวุฒิใส่เกลือเท่าที่ผมได้ฟังนะครับ
ต้องขออภัยที่เอ่ยนามแต่ว่าผมก็เท่าที่เห็นเท่านั้นเอง
ก็ยังคิดว่าเรายังไม่มีแผนสองในเรื่องนี้ยังเน้นเรื่องการแผนหนึ่ง
แล้วก็ทำให้ สิ่งที่ประชาชนให้โอกาสมาแล้วก็เชื่อมั่นมา
เป็นไปตามอย่างที่ประชาชนต้องการให้มากที่สุด
แล้วก็ ทำให้ ประเทศไทยมีสมาธิในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เขากำลังรออยู่
ภัยแรงก็ดีเศรษฐกิจก็ดีหลายเรื่องนี้รออยู่
ตอนนี้ก็รู้สึกแน่นอนว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยผมไม่เสียใจเลยเสียดาย
เสียดายที่ไม่ได้มีโอกาสที่จะรีบเข้าไปแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ทำใจดีค่อยแก้ไขปัญหาทีละนิดทีละนิด
ผมก็คิดว่าสักวันหนึ่งมันก็ถึงถ้ามันง่ายถ้ามันง่ายมันคงไม่ใช่เป็นเรื่องสำคัญ
อะไรที่มันสำคัญอะไรที่มันยิ่งใหญ่มันย่อมยากเสมอ
ซึ่งผมก็คิดว่าคนที่ฟังอยู่ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจ
เป็นพี่น้องเกษตรกรเป็นพี่น้องแรงงานก็เข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดคืออะไร
เวลาที่จะทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่อะไรที่มันสำคัญ

วันนี้ผมท่าเยอะหน่อยนะเพราะมันเป็นการประเมินสถานการณ์ทางการเมือง

คุณพิธา ถ้าไม่ได้เป็นนายกไม่ได้เป็น แกนนำรัฐบาลขึ้นมาจริงๆเนี่ย
ระหว่างเป็นพักร่วม กับเป็นฝ่ายค้านอะไรสบายใจกว่า
ยังไม่ได้วิเคราะห์เลยแล้วก็ยังไม่ได้คิดถึงทั้งคู่
ยังไม่ได้คิดถึงลักษณะแบบนั้นแล้วก็คิดถึงแค่ว่า

ก็เอาสมาธิไปโฟกัสในเรื่องแบบนั้นนะครับ
แต่ถ้า ตอบแบบที่ ทุกคนเข้าใจได้ว่าในส่วนตัว
อย่างที่ผมได้ตอบคุณสรยุทธ์ไปเมื่อเช้า
เนี่ยพักเก้าไกลไม่ได้ถูกตั้งมา
เพื่อที่จะต้องเป็นรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
แล้วก็เชื่อว่าถึงแม้ว่าจะเป็นฝ่ายค้าน
ก็ยังสามารถทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองได้เยอะ
คิดถึงตอนที่คุณโรมทำคิดถึงคุณที่วิโรธทำ
หรือที่สอสอหลายคนทำในเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายสำคัญ
หรือการเป็นปากเป็นเสียงแทนผู้แทนประชาชนก็สามารถทำประโยชน์ได้
แต่ว่าในขณะเดียวกันอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของผมคนเดียวไงครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ